หรือเขาเรียกว่าขอยืมก่อนได้ไหม
ยืมสต๊อกสารพระภูมิที่ร้านฉันมันหมด

เอาของเธอก่อน เออแล้วเดี๋ยวจะมาจ่ายตังค์แบบนี้เหรอคือ
เรื่องของเรื่องเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นช่างที่เขารับทำสารพระภูมิ
แล้วลูกค้ามาสั่งเขาแต่ทีนี้พอถึงเวลาไม่มีของให้
ช่างคนนี้เขาก็เลยไปขโมยจากร้านสารพระภูมิ

หยิบมาก่อนเอามาให้ลูกค้าของฉันก่อนแล้วเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ทีหลัง

เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่ร้านพรปวีเจดี
ริมถนนสายสุวรรณสอนอยู่ข้างศูนย์มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ
ที่ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
คือมันเกิดเหตุเนี่ยตอนตีสามของวันนี้เลยค่ะ
ตำรวจสพบ้านนาได้รับแจ้งว่ามีคนเนี่ยขโมยสารพระภูมิ
ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปเจอนะ
ช่างช่างสิทธิพรมะลิทองอายุสี่สิบสองปี
คนนี้เขาเป็นช่างที่รับทำสารพระภูมิ
ยืนอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์ของเขาเป็นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีแดงคาดขาว
ทะเบียนหนึ่งกไก่ครคังเก้าสองสองหนึ่งนครนายก
แล้วคุณผู้ชมดูที่เบาะหลังของมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มีสารพระภูมิทรงสี่ทิศแล้วก็มีผ้าสีน้ำเงินคลุมอยู่
สารพระภูมินี้เนี่ยนะคะราคาจริงๆอะนะเขาบอกสามร้อยห้าสิบบาท
มีลูกค้ามาสั่งซื้อมานัดรับของกับผมวันนี้
แต่ผมไม่มีของให้ลูกค้าผมก็เลยอะ
คือขายปลีกขายส่งแล้วก็เลยหยิบเอาไปก่อน
เพื่อที่ผมจะเอาสารพระภูมินี้ไปทาสีแล้วเดี๋ยวจะให้กับลูกค้าในวันนี้
แต่แหมผมผ่านมาตอนดึกแล้วว่าตีสองตีสามผมหยิบไปก่อน
ผมไม่ได้บอกเจ้าของร้านเขาแค่ขอเอาไปก่อนเฉยอะ
ทีนี้ทางด้านเจ้าของร้านที่เขาขายปลีกขายส่งก็คือคุณพรปวี
วรลับอายุสี่สิบสองปีก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าที่ร้านเนี่ย
จำหน่ายสารพระภูมิสำเร็จรูปนี่แหละค่ะก็มีทั้งปลีกทั้งส่ง
รู้เรื่องนี้ได้ยังไงตอนดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะ
คนที่เขาเป็นหัวหน้าอาสามูลนิธิร่วมกระตันยูเนี่ยโทรศัพท์มาที่ร้านเลย
มาบอกคุณพรปวีบอกว่าคุณพรปวีมีคนมาขนอะไรไม่รู้จากที่ร้านออกไปกลางดึกเนี่ย
คุณพรปวีก็เลยรีบมาดูปรากฏว่าเจอนายสิทธิพรที่เป็นช่างทำสารพระภูมิ
รู้จักกันนะเพราะว่าช่างสิทธิพรเนี่ยนะคะเขาก็เป็นลูกค้าของทางร้าน
มารับของไปก่อนแล้วจ่ายเงินทีหลังก็มีบ่อยเหมือนกัน
ทีนี้ก็เลยต้องเจรจาต้องตกลงกันค่ะเพราะว่าทางฝั่งช่างเนี่ย
เขาก็บอกว่าผมไม่ได้ขโมยแค่เอาไปก่อนเฉยแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ช่างเลยตัดสินใจชดใช้เงินให้สองหมื่นบาทให้กับเจ้าของร้านสารพระภูมิ
เพื่อให้เรื่องนี้มันจบคุณผู้ชมเออคือเห็นไหม
มาเอาตอนประมาณตีสองตีสามแล้วก็บอกว่าไม่ได้ขโมย
แต่ก็อยากให้จบเรื่องจ่ายไปสองหมื่นนะคะ แปลกดี คุณผู้ชม